ไปดูการแข่งขันฟุตบอลฟุตซอลนะคะไทยลีก สองพันสิบเก้า นัดที่สอง
การท่าเรือเริ่ม ต้นได้ดีกว่า นะคะได้ ประตูนำสองลูกศูนย์ครับโอ้โห นำแล้วครับนา
จากอนุกูลมินินาทีที่ห้า แล้วก็มากอสวินิซิอุสนาทีที่เก้า
แต่ว่ากรมทางหลวงไม่ยอมแพ้ค่ะไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อ สอง นาทีที่ สิบ
จากสุธิพรกลัดเจริญ
อย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นก็มาได้ประตูหนีห่าง สาม ประตูต่อ

ครึ่งหลังนะคะการท่าเรือยิงได้อีกสองลูกค่ะหนีห่างเป็นห้าประตูต่อ
จากผลงานของมากอสวินิซิอุสนาทีที่ ยี่สิบสอง
แล้วก็ ธนัน ชัยชมบุญ นาทีที่ ยี่สิบกดด้วยขวา ก็ติดครับ

กรมทางหลวงก็ไล่เป็น สอง ประตูต่อ
จากวิศนุมีมากบางค่ะ

วัชระไลศรีก็ยิงให้การท่าเรือหนีอีกครั้ง

ทางหลวงเป็นสามประตูต่อหกแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันนะคะ
จบเกมการท่าเรือก็ชนะไปหกประตูต่อสามเก็บหกคะแนนเต็มจากสองนัด
ส่วนกรมทางหลวงมีหนึ่งคะแนนเท่าเดิมค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะ
ทีมน้องใหม่ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ค่ะครึ่งแรกนะคะ
ได้สองประตูจากวัชรินนามัสการนะคะนาทีที่หกและนาทีที่ยี่สิบ
ส่วนครึ่งหลังค่ะประพาสอยู่สำราญนะคะ
ก็ยิงฟรีคลิกเข้าไปสามประตูต่อศูนย์นาทีที่สามสิบ
เกียรติศักดิ์วงวันนาทีที่ สามสิบสี่ ก่อนที่มูฮัมหมัดอุสมันมูซานะคะ
จะยิงอีก สองลูก ปิดท้าย นาทีที่ สามสิบหก นนทบุรียิง โอ้โหติดเซฟฮากิยะ แล้วไล่ ขึ้นมาแล้วครับนนทบุรี
ทั้งสองประตูนะคะจบเกมนี้ค่ะ
เท่ากับการท่าเรือนะคะแต่ว่ายิงได้น้อยกว่า
ทำให้การท่าเรือนำเป็นจ่าฝูงในสัปดาห์นี้
ส่วนนนทบุรีแพ้ทั้งสองนัดยังไม่มีคะแนนค่ะ
ผลอีกหนึ่งคู่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านเมื่อวานนี้นะคะ
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็ชนะมเกษมบัณฑิตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ส่วนโปรแกรมวันนี้นะคะในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ

ส่วนเวลาสี่โมงครึ่งนะคะบางกอกซิตี้เจอกับสิงห์สมุทรสาครค่ะ
ส่วนคู่เย็นค่ะหกโมงครึ่งมีราชนาวีเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดทีมน้องใหม่นะคะ
แล้วก็สุราธานีเจอกับศรีสะเกดค่ะ